ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อ

แล้วเราก็เล่าให้คุณผู้ชมฟังบ่อยมากเหมือนกัน
สะพานข้ามแม่น้ำบางประกงช่วงถนนบางนาตราดนะคะ
ล่าสุดที่เราเล่าไปก็คือกรณีที่มีผู้ชายคนหนึ่ง
เห็นผู้หญิงใส่ชุดแดงนั่งอยู่กลางสะพาน

ผู้ชายคนนี้วิ่งตามจะไปช่วยผู้หญิงคนนี้กระโดดเลย

ผู้ชายคนนี้จะกระโดดไปอยู่แล้วโชคดีพลเมืองดีมาช่วย
ถ้ากระโดดลงไปผู้ชายคนนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง
ปรากฏว่าก็หาว่ามีผู้หญิงกระโดดลงไปหรือเปล่า
มีใครกระโดดลงไปในน้ำหรือเปล่าไม่มี อืม
ผู้หญิงชุดแดงบนสะพานข้ามแม่น้ำบางประกงคนพูดถึงเยอะ

ครูบาหน่อเขี้ยวแก้วหรือพระครูบารวยวัดป่านรมิตร
ถ้ำมังกรทองจังหวัดนครราชศรีมาทำพิธีเลยนะคะ
เขียนยันปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ที่ต้นเสาริมสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง
แล้วก็ปักไม้ไผ่ฟ้าผ่ากลางกอที่หัวและท้ายสะพาน
ที่บริเวณถนนเทพรัฐบางนาตราดกิโลเมตรที่ห้าสิบค่ะ
ช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพนะคะอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ที่ครูบาหน่อเขี้ยวแก้วท่านต้องมาทำพิธีแบบนี้
เพราะว่าคืนวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคม
ผีสาวชุดแดงไปเข้าฝันค่ะ ไปเข้าฝันบอกว่าให้มาช่วยปลดปล่อยวิญญาณให้หน่อย อ๋อเหรอฮะ
ที่สะพานข้ามแม่น้ำบางประกง เพราะถูกชาวบ้านต่อว่าว่าเป็นวิญญาณที่ไม่ดี อ่า
ผีสาวชุดแดงไปเข้าฝันบอกว่า หลังจากกระโดดน้ำฆ่าตัวตายเมื่อหลายปีก่อน
วิญญาณไปไหนไม่ได้ เพราะถูกวิญญาณในช่าง ที่ตายบนสะพานแห่งนี้
กักขังวิญญาณเอาไว้ไม่ให้ไปไหน

ก่อนหน้าวิญญาณของสาวชุดแดงด้วยซ้ำ
แล้วก็ยังมีดวงวิญญาณสัมภเวษีดวงอื่นอีกเยอะเลย
ที่ไม่ได้ไปผุดไปเกิดเพราะผีในช่างนี่แหละไม่ยอมให้ไป
วิญญาณของในช่างมีแรงอาฆาตมากเกี่ยวกับสะพาน
เพราะว่าในช่างเนี่ยตายตายตอนที่สะพานนี้ยังสร้างไม่เสร็จ
คนที่ว่าจ้างบอกว่าเดี๋ยวต้องสร้างสะพานให้เสร็จก่อน
จึงจะทำให้ดวงวิญญาณของนายช่างเนี่ยยึดติดอยู่กับสะพาน

แล้วก็คือเหมือนกับฝังจิตว่าจะต้องสร้างสะพานให้เสร็จ
สร้างสะพานให้เสร็จแต่ตายก่อนไงวิญญาณก็เลยยึดติดอยู่กับสะพาน
แล้วก็มีวิญญาณคนงานที่ตายช่วงสร้างสะพานแห่งนี้อีกหลายคนเลย
จุดนี้ก็เลยมีวิญญาณที่คอยดึงคนดวงตกให้มาฆ่าตัวตาย
หรือก็อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าเกิดอุบัติเหตุบริเวณสะพานแห่งนี้อยู่บ่อยครั้ง
แล้วก็เลยไปไหนกันไม่ได้เพราะว่าถูกวิญญาณผีในช่างเนี่ยที่แบบคุมไว้หมดเลย
ซึ่งผีสาวชุดแดงที่มาเข้าฝัน พระครูบารวย
เนื่องจากท่านบอกว่าเป็นลูกศิษย์ของพระครูบารวย
การที่ไปถอดถอนดวงวิญญาณจำนวนมากแบบนี้นะคะ
ครูบารวยท่านบอกว่าอาจจะทำให้วิญญาณดวงอื่นไม่พอใจ
โดยเฉพาะวิญญาณสมัยก่อนที่คอยดูแลสะพาน
ก็เลยต้องนำเครื่องสังเวยมาตั้งกลางสะพานค่ะ
แล้วก็ลงยันที่เสาไฟทั้งทางขึ้นทางลงค่ะ
เพื่อให้วิญญาณที่อยู่บนถนนและอยู่ในน้ำ
ขึ้นมากินเครื่องเส้นไหว้และรับฟังบทสวดมนต์
วิญญาณทั้งหมดเหล่านี้จะได้พ้นบ่วงกรรม
ที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง
ได้ไปผุดไปเกิดในพบภูมิที่ดีต่อไป
ทำพิธีเป็นชั่วโมงนะคะชั่วโมงครึ่งได้
แล้วตอนที่กำลังจะเสร็จพิธีมีฝนตกลงมา
แต่ทุกอย่างก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
นี่ค่ะนี่คือช่วงเวลาในการทำพิธี
ก็คือเมื่อคืนนี้นะคะก็คือลูกศิษย์ของครูบา
ท่านก็ประสานกับหน่วยกู้ภัยต่างให้มาช่วยด้วยไง
ให้มาเปิดฟงเปิดไฟมาช่วยดูแลหน่อย
เขาก็บอกว่าช่วงที่ครูบาทำพิธีฝนตกนะ
แต่ตกตรงไหนรู้ไหมตกรอบจุดที่ทำพิธี

ช่วงที่ทำพิธีเอาไว้ฝนไม่มี

ทำพิธีตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มอะค่ะ
คนที่ไปเข้าร่วมพิธีบอกว่าโอ้โหประหลาดใจมาก
เข้าร่วมพิธีกันห้าสิบกว่าคนนะคะ
ก็มีแต่แบบว่าฝนมาแล้วทีนี้ตรงช่วงแบบ
ฝนตกตกตรงนี้แป๊บเดียวนะครับที่
ตกตรงนี้แป๊บเดียวแล้วก็หยุดตรงนี้หยุด
หยุดหมดแล้วแต่รอบทางนู้นก็ตกหมดเลย

ตกแล้วหยุดแล้วก็มันก็คึ้มไปหมดตรงนี้ครับ
คือผีในช่างเนี่ยเรื่องตรงสร้างสะพานมันเป็นสะพานเก่า
ที่เขาทุบไปแล้วครับอันนี้ผมยังเกิดไม่ทันเลย

คือมันนานแล้วอันนี้ผมผมไม่แน่ใจว่าว่า
ว่าจะมีมีจริงหรือเปล่านะผีในช่างอะไรอย่างนี้
แต่ว่าถามว่าที่ผีตายที่สะพานเนี่ยมีเพราะมันเยอะ
แล้วอย่างที่คลิปที่ผมส่งไปก็เป็นแบบสาวเสื้อแดง
ที่เป็นวีดีโอ วีดีโอที่ว่าพี่เขาไปเก็บเก็บมาตอนนั้น
แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าสะพานบางประกงเนี่ย
มีคนไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายเยอะจริงคุณภาคภูมิ

แล้วท่านมาปลดปล่อยเมื่อคืนนี้คือ
ก็เท่ากับว่าได้ไปทุกดวงวิญญาณเลยใช่ไหม

ไม่ใช่แค่ผีสาวชุดแดงแค่แค่วิญญาณเดียว
ใช่ก็ทุกดวงวิญญาณที่มาฆ่าตัวตายหรือว่าประสบอุบัติเหตุที่นี่
หวังว่านายช่างก็จะไปด้วยนะ
จะได้แบบไปสู่พบภูมิที่ดี
ค่ะทีมข่าวของเราก็เคยไปคุยกับหลายคนที่อยู่แถวนั้น
ที่เขาเคยเจอผีสาวชุดแดง

ว่ามีผู้ชายคนนึงไปเจอผู้หญิงชุดแดงกำลังจะกระโดดน้ำ

เขาเรียกผมเรียกอย่างเงี้ยบอกน้องน้องน้องมาช่วยพี่หน่อยแค่นั้นนะครับ อายุเยอะไหม หน้ามาสักยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนี่ยครับ ยี่สิบเจ็ด
ยี่แปด ประมาณนั้นเขาไม่แก่มาก ไม่แก่มาก
เราออกไปทำไมอะตรงต่อหม้อไอ้ตรงเสาอะ อ๋อปกติผมขึ้นรถเมล์กลับบางโฉลงครับต้องขึ้นฝั่งนั้นฝั่งนี้ใช่ไหมครับ ไม่

เรียกว่ายังไงเขาเรียกยังไงเขาเรียกยังไงเขาเรียกเรา

เป็นลักษณะของตัวตายตัวแทนหรือเปล่าต้องหาวิญญาณมาทดแทน
ก็ถามว่าเอ๊ะเมาหรือเปล่าต้องขออภัยเพราะผู้ชายคนนี้เขาก็ยอมรับว่าเขาดื่มเหล้าจริง
ที่เขาจะเห็นผู้หญิงชุดแดงแต่เขายืนยันว่าเขาไม่เมาแต่เขาเห็นจริงอย่างนี้
อืมเนี่ยทีมข่าวเราก็มีคลิปวิดีโอปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกด้วยจากกู้ภัยฉะเชิงเซาว่า
เจอศพผู้หญิงชุดแดงจมน้ำเสียชีวิตแล้วก็ลอยมาติดพงหญ้าด้วย
เหรอฮะ ใช่แต่ไม่รู้ว่าใช่แต่ไม่รู้ว่าใช่ผีสาวชุดแดงคนนี้หรือเปล่า
ไหนนี่ใช่ไหมเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกใช่ไหม
นี่คือจุดเริ่มต้นของวิญญาณของสาวชุดแดง
ไม่แน่ใจ แต่ว่าเคยเกิดเหตุใช่ไหม
มีศพผู้หญิงใส่ชุดแดงมีจริง

อืม อ่าอืม

แต่มันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนผมเชื่อว่าก็คงจะคิดว่าเชื่ออยู่ในใจ
ไม่เป็นไรทำอะไรดีทำบุญอะไรแบบนี้มันก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้วเนาะ